ครุบโจรกามข่มขืนสาวขายยา
มีดจี้มัดมือปิดประตูร้าน
ฉกเงิน เจ็ดพัน ใช้หนี้พนัน
ก็เป็นตำรวจที่โชว์ผลงาน
ในการจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อย

ท้ายที่สุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชมบุรี
นำตัวนายสมเจนเตชะมา
ผู้ต้องหาคดีใช้มีดจี้ผู้ช่วยเพศรัชกร
ข่มขืนกระทำชำราวมาแถลงข่าว
พร้อมกับพาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่ร้านขายยาปารดาเพศัตริย์
ตำบลแสนศุกร์ที่อำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
นางสาวแดงคือผู้เสียหายเป็นผู้ช่วยเพศรัชกร

เข้าแจ้งความกับทางด้านของสารวัตรสอบสวน
สพแสนศุกร์ว่าเมื่อราวห้าทุ่ม

ขณะที่เธอเองเฝ้าร้านตามลำพัง
มีคนร้ายเป็นชายทำทีเข้ามาซื้อยาหอมหนึ่งขวด
ราคา สามสิบ บาท แล้วก็ออกจากร้านไป

คนร้ายรายนี้ย้อนกลับมาบอกว่าขอซื้อยาหอมเพิ่ม

ฉวยโอกาสที่เธอกำลังเก็บเงินในลิ้นชัก

แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ขู่บังคับให้หมอบลงกับพื้น
ประโยคหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้พูดกับผู้ช่วยเพศรัชกร

คือประโยคที่ว่าขออภัยคุณผู้ชมฮะพูดแบบนี้ฮะ
กูจะเอามึงพูดแบบนี้นะครับ
ตัวผู้หญิงบอกว่ากลัวไม่กล้าขัดขืน
คนร้ายก็ใช้ผ้าพันคอที่เตรียมมามัดมือของผู้หญิงไว้
แล้วก็เดินไปปิดประตูหน้าร้าน จากนั้นข่มขืนผู้หญิงหนึ่งครั้ง ขออภัยครับ แล้วก็รื้อค้นเอาโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วก็เงิน เจ็ดพัน บาทหลบหนีไปได้
ตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจร
ปิดตามเส้นทางหลบหนีและทะเบียนรถ
ก็ได้ติดตามจับกลุ่มนายสมเจนเตชะมานี้ได้
ที่ถนนสายเจ็ดจังหวัดชนบุรี
ขณะเตรียมหลบหนีไปจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมคุมตัวมายึดรถจักรยานยนต์คันที่นำมาใช้ก่อเหตุ
แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ผู้ต้องหาให้การว่าเคยทำงานในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ในหาดวรรณภาแต่ว่าถูกไล่ออก
เพราะว่าไปขโมยของของโรงแรมเขานะครับ
สาขาแยกคีรีนครที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชนบุรี
ตอนแรกวางแผนจี้ชิงเงินร้านขายยาเท่านั้น
เพื่อนำเงินไปใช้หนี้การพนันออนไลน์
แต่เห็นเหยื่อเป็นสาวหน้าตาดีแล้วมันเกิดอารมณ์
จากนั้นนะครับก็นี่แหละฮะตำรวจก็ต้องดำเนินคดี
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสภาพที่ร้านขายยา
โดยมีประชาชนมามุงดูจำนวนมากเหมือนกันนะครับ